ขาดคำพี่ ลุงที่อยู่ข้างบนน่ะ

พอเปิดไฟส่องไปที่หน้าลุงอะพี่
คือเลือดที่ปากที่จมูกเนี่ย

คือพอมันเห็นแบบนั้นมันก็สติแตกเลย

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ

ไทยรัฐของเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับและเรายังอยู่ในเดือนที่เขาว่ากันว่าร้อนที่สุดของปีเดือนเมษายน
ทีมของเรายังคงอยู่ในทีมนักเล่าหน้าใหม่สุดฮอตครับและในค่ำคืนวันนี้ผู้ที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกับสถานีผีดุของเราจะเป็นใครก่อนที่จะไปพบกับเขานั้นฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับ
สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา
และในค่ำคืนวันนี้แขกที่จะมาเยี่ยมเยี่ยนรายการของเราพร้อมเป็นที่เรียบร้อยไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
และนักเล่าหน้าใหม่สุดฮอตประจำสัปดาห์นี้ที่สถานีผีดุของเรานั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

ปกติเราคุยกันผ่านเสียง ครั้งนี้ได้มีโอกาสเจอหน้ากัน แล้วก็มานั่งเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญให้กับชาวสถานีผีดุได้รับฟังกัน

ครั้งนี้มาพร้อมกับเรื่องที่หลายคนฟังแล้วอาจจะเข็ดฟันนิดนึง

มันเกี่ยวข้องกับเรื่องผีสางยังไงก็ไม่รู้

คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับ
ที่เป็นเพื่อนสนิทที่เมื่อก่อนเนี่ยไปตกปลาไปอะไรด้วยกันแล้วก็เล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ
ทีนี้ที่บ้านผมเนี่ยเวลาจะตกปลาเนี่ยเขาก็จะไปตกตามชายหาดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อืม
เพื่อนผมคนนี้ผมขอให้ชื่อว่าไอ้ชัยแล้วกัน

ไอ้ชัยเนี่ย หลังบ้านเขาเนี่ยจะเป็นมีถนนเส้นหนึ่งซึ่งถนนเส้นนี้จะเป็นถนนเลียบชายทะเลไปเลย
แต่ว่าฝั่งขวามือที่เป็นทะเลเนี่ยมันก็จะเป็นบ้านเป็นหลังเป็นบ้านเป็นคอนโดเป็นโรงแรมไปเรื่อย
คือมันไม่มีทางที่จะลงทะเลได้

การที่จะลงได้ก็คือจะต้องรู้จักคนที่อยู่ที่บ้านหลังนั้น

ใช่แต่ทีนี้บ้านแถวนั้นเนี่ยคนที่เขาซื้อไว้เนี่ยส่วนมากจะไม่ได้อยู่นะพี่เขาจะ ซื้อทิ้งไว้เป็นบ้านพักตากอากาศอะไรอย่างเงี้ย

ใช่เขาก็จะจ้างคนเฝ้า มันก็จะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งซึ่ง คนเฝ้าเนี่ยเขาทำงาน รับราชการกับพ่อไอ้ชัย

ก็เป็นเพื่อนกันไอ้ชัยก็จะสนิทกับลุงคนนี้ พอเวลาไปตกปลาเนี่ยก็ไอ้ชัยก็จะสามารถเข้านอกออกในบ้านหลังนี้ได้ อืม

ผมก็จะไปกับไอ้ชัยด้วยบ่อยตั้งแต่เด็กเลยก็คือชอบไปเล่นที่บ้านลุงคนนี้
เพราะว่าบ้านเขามีสระว่ายน้ำแล้วก็มีลูกแกสองคน

ริมสระเนี่ยพี่แจ๊คมันจะมีต้นมะม่วงต้นใหญ่เลย

ใช่ครับซึ่งมะม่วงพันธุ์นี้

ใช่แต่พอมันสุกแล้วเนี่ยมันจะเป็นมะม่วงที่หวานมากพี่แจ๊ค

ลุงแก่เนี่ยแกจะเป็นคนที่ค่อนข้างหวงแล้วก็จะดุนิดนึง ซึ่งหวงในที่นี้คือแกจะหวงไม่ให้เก็บแต่ถ้าเกิดมะม่วงสุกแล้วเนี่ยให้มาขอแกแกจะให้ ใช่แต่ถ้า มะม่วงยัง อืมคือของกันดีๆ อ่า
อยู่เนี่ยห้ามเก็บเด็ดขาดเลย
ไม่ให้เก็บ ถ้าใครเก็บเนี่ย

ไอ้ชัยมามีเพื่อนใหม่

คือก็ไปตกปลาด้วยกันเวลาไปตกเนี่ย
ไอ้ชัยก็จะชวนไอ้ชาติเข้าไปด้วย

ไอ้ชาตินี่ก็จะเป็นคนประมาณ

ทะเลนส์หน่อยฮาม

ซึ่งลุงแกก็ไม่เคยรู้

ก็เริ่มไปคนเดียวไปตกปลาคนเดียวอะไรอย่างนี้

ไอ้ชัยเนี่ยไม่ได้ไปไอ้ชัยอยู่บ้าน

อันนี้คือคำที่ไอ้ชาติเขาเล่าให้ชัยฟังมานะ
ใครมาเล่าให้ผมฟังนะครับ

ชาติไปที่บ้านคุณลุงเพื่อจะไปตกปลา

ก็เห็นว่าลุงแก่เนี่ยกำลัง
ใบไม้อยู่ตรงแถวโคนต้นมะม่วง
มะม่วงก็จะมีรถลุนคันใหญ่จอดอยู่คันหนึ่ง

ไอ้ชาติเข้าไปก็ลุงก็ทักทายปกติ
ลุงก็เออก็ทักทายกันคุยกันคำสองคำไอ้ชาติก็ไปหน้าทะเล
คือระหว่างบ้านที่ลุงพักกับต้นมะม่วงแล้วก็หน้าทะเลเนี่ย
มันจะห่างกันอยู่ประมาณสักห้าสิบถึงหกสิบเมตรนะพี่แจ๊ค
แล้วถ้าลงถ้าอยู่หน้าทะเลแล้วเนี่ยลงไปข้างล่างเดินลงไปเนี่ย
คนที่อยู่ข้างล่างจะไม่ได้ยินเสียงข้างบนเลยนะพี่
เพราะว่าด้วยคลื่นลมด้วยอะไรอย่างนี้
คือไอ้ชาติก็ไปถึงก็ลงไปตกปลาด้านล่าง
ไอ้ชาติก็นั่งตกไปโดยที่ไม่ได้สนใจไม่ได้รู้เรื่องอะไร
จน เวลาก็ผ่านไปเรื่อยจนประมาณสัก
เข้าห้าทุ่มเที่ยงคืนอะพี่แจ๊ค
มันก็รู้สึกเหมือนกับหิวอะ
หิวจะทำไง มะม่วงไง
ก็ย่องขึ้นมาย่องขึ้นมาที่ต้นมะม่วง
เดินเข้าไปข้างใต้คือมะม่วงมันดกมากนะพี่

คือปีนขึ้นไปนิดเดียวสามารถที่จะเก็บได้เลย
มันก็ไปเก็บของเขามาสองลูก

ใช่มะม่วงดิบครับมะม่วงดิบ
เก็บมาสองลูกก็เอามาถึงก็มานั่งกินลูกหนึ่ง
นั่งกินไปกินไปจนหมดลูกนะฮะ
ก็ตกปลาไปเรื่อย พอตกปลาไปก็เปลี่ยนเหยื่อไป
เวลาเปลี่ยนเหยื่อเนี่ยตกปลาชายฝั่งเนี่ยอย่าง
ที่ผมเคยบอกว่าเวลาเปลี่ยนเหยื่อจะต้องเดินลงไปในน้ำ
เดินลงไปน้ำประมาณสักหน้าอกแล้วก็เหวี่ยงไปเพื่อที่จะให้มันไกล
แล้วก็เดินกลับมาคือต้องเดินลงไปประมาณสามสิบถึงสี่สิบเมตรพี่
แล้วก็เดินกลับมา ก็ระหว่างที่ไอ้ชาติเดินลงไปเปลี่ยนเหยื่อเนี่ย
ก็เดินกลับขึ้นมาช่วงนั้นประมาณสักตีหนึ่งตีสองได้แล้ว
เดินกลับขึ้นมามันก็เห็นมีคนยืนอยู่ตรงที่มันตกปลานะ
ก็เดินกลับขึ้นมาก็ปรากฏว่าเป็นลุงแก่
มันเดินขึ้นมาถึงก็เอ้าลุงยังไม่นอนอีกเหรอ ครับ
ลุงแกก็ไม่พูดอะไร มันก็เดินเอาคันเบ็ดมาปักเสร็จแล้วมันก็นั่ง
ลุงทำไมยังไม่นอนอะลุงแกก็ไม่พูดแกก็เงียบ ครับ
แต่แกพูดมาคำหนึ่งว่าออกไป
แกบอกออกไป พูดมาคำหนึ่งว่าออกไปแล้วแกก็หันหลังเดินกลับ ครับ
เดินกลับไปเลย ไอ้ชาติมันก็เฮ้ย ลุงแก รู้หรือเปล่าวะ
เราไปขโมยมะม่วง ใช่แกรู้หรือเปล่าวะว่าเราไปเอามะม่วงแกมา เออ
แกไม่น่าจะรู้หรอก มันก็คือลุงก็เดินไปแล้วมันก็
มันก็เลยไม่สนใจก็นั่งตกปลาต่อจนประมาณสักตีสี่ตีห้านะพี่
ก็จะเอามะม่วงอีกลูกหนึ่งที่เหลือมากินก็หันไปหยิบ
ปรากฏว่ามะม่วงทุกลูกที่เหลือเนี่ยมันหายไปแล้ว มะม่วงมันหายไปแล้ว
มันก็เลยคิดว่าลุงต้องรู้แน่เลยลุงต้องมาเอามะม่วงไปแน่
ทำไงดีวะก็เดินขึ้นไปเพื่อที่จะคือขึ้นไปดูอะ
ก็ปรากฏว่าเดินเข้าไปแล้วเนี่ยมองไปที่บ้านลุงเนี่ย
ลุงก็ยืนอยู่ที่ต้นมะม่วงพี่ไอ้ชาติก็เลยทำไมลุงมายืนอยู่ตอนนี้ตีสี่ตีห้าแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นแสดงว่าลุงต้องรู้แน่
แล้วคือไอ้ชาติเนี่ยกำลังจะอ้าปากถามว่าทำไมไม่นอน
แต่ลุงแกตะโกนออกมาก่อนว่ากูบอกให้มึงออกไป
ตะโกนดังลั่นมาเลยกูบอกให้มึงออกไป
ไอ้ชาติก็ไม่ได้แล้วคือเป็นแบบนี้รู้สึกว่าคือต้องเข้าไปขอโทษกันแล้ว
ก็เลยเดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไปหาแก
มันบอกว่าในระยะประมาณห้าเมตรถึงสิบเมตรเนี่ยเดินเข้าไปจะถึงตัวแกอยู่แล้วเนี่ย อยู่ ครับ
อยู่แกปีนขึ้นต้นมะม่วงพี่แกปีนขึ้นไปอย่างเร็ว
แกปีนวุบขึ้นมาแป๊บเดียวขึ้นไปถึงยอดนะพี่
แล้วต้นมะม่วงต้นใหญ่นะพี่ต้นสูงมาก ใช่ปีนขึ้นไปเลย คนธรรมดาเนี่ย
พูดไม่ทันขาดคำพี่ลุงที่อยู่ข้างบนล่วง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

แล้วก็ตะโกนร้องช่วยด้วยช่วยด้วยคือผีหลอกช่วยด้วย
วิ่งไปเรื่อยจนแถวนั้นมันจะมีป้อมตำรวจอยู่ไงพี่
เพราะมันเป็นเขตราชการนะฮะใกล้
ก็ไปเจอตำรวจตำรวจก็ไปบอกตำรวจ
เขาก็เรียกกำลังเสริมเรียกอะไรมาก็เข้าไปดู
พอเข้าไปถึงเนี่ยปรากฏว่าลุงเนี่ย
เขาบอกว่าลุงเนี่ยเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า แปดชั่วโมงนะ

คือเสียชีวิต คือแกเสียมาก่อนหน้านั้นแล้วแน่ ใช่ใช่
คือเสียมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมงเขาก็สันนิษฐานว่าน่าจะ
เพราะว่าตอนที่ไอ้ชาติมันเข้ามานะฮะตอนตอนเย็นเนี่ยยังเห็นลุงอยู่

เขาก็สันนิษฐานว่าน่าจะหลังจากนั้นเนี่ยแกอาจจะ
คือแกชอบขึ้นไปขึ้นไปห่อลูกมะม่วงอะไรอย่างนี้
น่าจะขึ้นมาบนต้นมะม่วงแล้วคงตกลงมา
ไปห่อเพื่อกันพวกมาลงแมลงอะไรพวกนี้มากิน

แต่ก่อนหน้านี้คือที่บ้านที่แกอยู่เนี่ยแกอยู่กับ
แฟนแกนะพี่แฟนแล้วก็ลูกตอนหลังคือ
มันมีเรื่องในบ้านแกนะแกก็เลยไล่แฟนกับลูกออกไปหมดเลย

อยู่คนเดียวทีนี้มันก็ไม่มีใครไม่มีใครเห็นไงพี่
ก็เลยก็เลยตำรวจเขาบอกว่า
ตอนตกมาเนี่ยสภาพเนี่ยคือ

แล้วคงจะแบบว่าลุกไม่ขึ้น
แล้วเลือดใช่แล้วเลือดก็ตกใน

ผมก็เลยนึกถึงเรื่องหนึ่งที่ว่าไอ้คำที่บอกว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ
ลุงเนี่ยสมัยแกหนุ่มเนี่ยแกจะเลี้ยงพวกไก่ชนอะไรอย่างนี้นะ
เสร็จแล้วไก่ชนกับหมานะพี่ไก่กับหมามันก็ไม่ถูกกันอยู่แล้วใช่ไหม
หมาเนี่ยมันชอบเข้ามากัดไก่แกเข้ามาแหกข้อข้าวแหกอะไรกัดไก่แก
วันนั้นเนี่ยแกคือหลังจากหมาเนี่ยกัดไก่กันแล้วเนี่ยพี่
ไม่ว่าหมาตัวไหนที่เข้ามาบ้านแกเดินผ่านหน้าบ้าน
หรือแม้กระทั่งหมาข้างบ้านที่เข้ามาวิ่งเล่นเนี่ย แกวางยาหมดเลยพี่
แกวางยาหมดเลย ในตลอดระยะเวลาที่แกเลี้ยงไก่ชน
แกวางยาหมาไว้เป็นสิบสิบตัวนะพี่ โอ้โห
มีวิธีการกันการแก้อย่างอื่นเยอะแยะเลยนะ
ใช่แต่คือแกไม่สน
ขนาดว่าเป็นของคนรู้จักนะแกก็ไม่สน
แกเอาปลาทูใส่โยนให้กินเลย
แล้วแน่นอนว่าถ้าหมามันโดน วางยา

คือไม่ได้ไม่ได้โทษนะฮะคือถ้าคอหักเสียชีวิตไปเลยก็จบ

แต่นี่คือลงมาแล้วไม่มีใครเห็น
ใช่เขาบอกว่ากระดูกซี่โครงหักทิ้มปอด
ปอดแล้วก็เลือดมันคั่งแล้วออกปากออกจมูก
นั่นแสดงว่าตอนที่เพื่อนของคุณเดี่ยว

มันไปย่องไปตอนมืดอะพี่

ไปถึงก็ปีนขึ้นไปเด็ดแล้วก็เดินรีบออกมาเลย
หลังจากนั้นดีกว่าหลังจากนั้นเนี่ย
บ้านหลังนั้นตรงนั้นมีใครกล้าไปตกปลาอีกไหม
ตอนนี้เมื่อก่อนนี้ก็ยังก็ยังมีอยู่นะครับมีมี
มีไม่กี่คนแต่เขาไม่ไม่เข้าไปกลางคืน
ก็จะเข้าไปช่วงเช้าตีห้ากว่าหกโมงเนี่ย

เพราะว่ามันมันห้าหกปีมาแล้ว

ยังหวงขนาดนี้นึกภาพไม่ออกเลยนะ
หลังจากที่แกเสียไปแล้วแล้วเกิดใครไม่รู้

จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ไง ใช่ครับ
แต่ผมก็ไม่ไม่เคยนะตั้งแต่สมัยก็
ตอนที่ผมเข้าไปเล่นบ้านแกอะไรอย่างนี้
คือผมรู้ไงว่าแกห่วงแกห้าม

มันสุกแล้วไงไปขอแกแกก็ให้กิน

ไอ้ตอนที่ไอ้ตอนที่เห็น

แต่ผมนึกภาพย้อนกลับไปตอนที่ไปเด็ดมะม่วง

ตายไปแล้ว น่าจะเสียแล้ว น่าจะเสียแล้ว น่าจะเสียไปแล้วครับ น่าจะเสียไปแล้ว นั่นคือเรื่องมะม่วงค่าใครอย่าแตะ แต่อย่างนี้ฮะอยากจะบอกคุณเดี่ยวว่า ครับพี่
เดี๋ยวคุณผู้ชมสถานีผีดุของเราเนี่ย
กันสักเท่าไหร่ครับ เผื่อหลายหลายท่านอาจจะเฮ้ยยังไม่จุใจเลยอะ
คุณเดี่ยวมีแถมไหมในฐานะนักเล่าหน้าใหม่ที่เล่ามันแบบนี้ มีครับ
เฮ้ยมีอีกเหรอจัดมาให้ชาวสถานีผีดุของเราได้ฟังกันอีกสักหนึ่งเรื่องฮะ
ได้ครับ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ท่านหนึ่ง
ผมให้ชื่อเรื่องว่า แพร่หลอนซ่อนวิญญาณกันแล้วกัน ครับ แพร่หลอนซ่อนวิญญาณ
เยี่ยมฮะ คืออ่าเรื่องเนี้ย พี่ท่านเนี้ยเขาเล่าให้ฟังว่า อ่า
เขาจะไปเที่ยวนะนานเขาจะได้หยุดพร้อมครอบครัวนะพี่
กับแฟนเขาเขามีลูกคนหนึ่งประมาณอายุประมาณสามขวบถึงสี่ขวบ
เด็กผู้หญิงก็ตกลงกันว่าจะไปเที่ยวอ่าจังหวัดเนี้ยอืม
ก็เลยทำการจองที่พัก ก็ได้จองที่พักเป็นแพร่ที่หนึ่ง
ซึ่งซึ่งที่ที่นี้มีมันจะมีแพร่เป็นแพร่เดี่ยวประมาณสักห้าถึงหกแพร่นะ
แต่จะมีแพร่เล็กสองแพร่ซึ่งเป็นแพร่สำหรับครอบครัวเล็กนะฮะ
สองแพร่ พี่เขาก็จองได้เนี่ยคือแพร่หลังเล็กหลังหนึ่ง
ก็เป็นแพร่หลังแรกเลยสถานที่ที่ไปเนี่ยคือมันเป็น
มันเป็นลักษณะโค้งน้ำอะพี่น้ำมันจะไหลอยู่ตลอด
โค้งน้ำมาคือเหมือนพอเวลาน้ำไหลมาเนี่ย
มันก็จะมาปะทะโค้งก่อนแล้วก็ไหลไป ก็ไป อ่าพอถึงเวลาก็ออกจากจากจากบ้านพักเนี่ย
ไปถึงแพร่เนี่ยลงแพร่ประมาณสักช่วงบ่ายนะ ก็ลงแพร่ไปแล้วเนี่ย
พี่แกก็เดินขึ้นมาเพื่อที่จะมาเอาของที่รถ
ก็แฟนกับลูกแกก็อยู่ในแพร่อืมจังหวะที่เอาของที่รถเสร็จแล้ว
เดินกลับเข้าไปในแพร่นะพี่คือพอเปิดประตูเข้าไปเนี่ย
ลูกแค่ลูกลูกลูกสาวเขาอะร้องอยู่ตัวแม่
ตัวแฟนเขากอดลูกอยู่พี่ก็ถามว่าเป็นอะไร
แฟนพี่ก็บอกว่าลูกเห็นอะไรไม่รู้ครับพี่เขาก็ถามว่าเป็นอะไรลูก
เป็นอะไรอ่าลูกพี่แกพูดพูดขึ้นมาว่าพี่แกล้ง
คือเด็กสามสี่ขวบมาพูดก็ยังไม่ค่อยเป็นประโยคเท่าไหร่นะ
ก็พูดได้บ้างเป็นประโยคบ้างอะไรบ้างพี่แกล้งพี่แกล้ง
พี่คนนี้ก็ถามว่าพี่ที่ไหนลูกไม่มีน้องเขาก็พี่แกล้งพี่แกล้งอยู่
ก็ร้องไห้ เขาเลยไปไปเล่นน้ำดีกว่าก็พาลูกพาเมียไปเล่นน้ำ
ก็ไปเล่นจนเย็นนะฮะก็ไปทานข้าวทานอะไรกันจนมืด
พอถึงเวลามืดสัก สามสี่ทุ่มอะพี่ ก็ ชวนแฟนนะ ครับ
พาลูกออกไปซื้อขนม ก็จะออกไปร้านสะดวกซื้อนะฮะ
วนั้นเขาบอกว่าระหว่างที่ขับรถออกมาเนี่ย
รถแกจะเป็นรถเอสยูวีนะเพิ่งออกมาป้ายยังแดงอยู่เลย
บอกระหว่างที่ขับรถมาเนี่ย รถเขาเนี่ยจะมีระบบที่เหมือนกับ
พอจะมีรถแซงเนี่ยมันจะมีแกเรียกว่าไฟสปอร์ตไลน์นะ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันมันจะขึ้นเตือนที่กระจกหูช้าง
Blind spot อ่าประมาณนั้นพี่ อ่าตรงกระจกอะนะ อ่าใช่ตรงกระจก Blind spot
คือเหมือนจะพอจะมีรถแซงมันก็จะขึ้นเตือนว่าจะมีรถแซง
ถ้าเราเอ่อถูกต้องถ้าเราวิ่งวิ่งอยู่แล้วเรากำลังจะอ่า
เปลี่ยนเลนอ่าไอ้เนี้ยมันจะเตือนถ้ามีรถอยู่ อ่า ใช่ครับ
บอกว่าอยู่เนี่ยไอ้ไฟตัวนี้ที่กระจกด้านขวาเนี่ยมันกระพริบเตือนขึ้นมา
อืมแต่ระหว่างที่ขับรถออกมาเนี่ยลูกของพี่เขาเนี่ยไปอยู่ข้างหลังนะฮะ
อยู่ข้างหลังแล้วก็เกาะไอ้กระจกหลังพี่
แล้วก็เหมือนกับมองออกไปข้างนอกอะพี่แกก็ เบารถเพื่อที่จะให้รถคันหลังแซง
แกก็มองไปในกระจกหลังมันก็ไม่มีรถนี่หว่า
ไม่ได้สนใจสักพักหนึ่งเลยบอกสักพักหนึ่งมาเตือนด้านซ้ายอืม
ก็เอ๊ะรถเป็นอะไรวะ รถเสียหรือเปล่าแต่รถเพิ่งจะออกมาป้ายยังแดงอยู่เลย
แล้วคงไม่อะแกก็ขับไปเรื่อยสักพักพี่ทั้งซ้ายทั้งขวามันเตือนขึ้นพร้อมกัน
เฮ้ย ที่กระจกอะพี่

ในพอไฟมันเตือนนะพี่ก็พร้อมกันกับที่ลูกสาวแกอะ อืม
บนที่ที่หน้าฟ้อนต์นะของของรีสอร์ท
พอขึ้นไปถึงก็ไปเจอพนักงานคนหนึ่งนอนหลับอยู่

คือเขาไม่บอกอะพี่เขาไม่บอก

สักประมาณไม่ถึงสามกิโลพี่มันจะมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่ง
บอกเป็นร้านอาหารคนขายเป็นผู้หญิงแก่
แกก็เข้าไปกินแล้วก็ถามก็ถามร้านป้าเนี่ย
ป้าก็บอกเอ้าไปเจออะไรเขาล่ะ อ่า
เขาก็เล่าให้ป้าฟังป้าแกก็เลยบอกว่า
เมื่อสักสองเดือนที่แล้วมันมีกลุ่มเด็กวัยรุ่น
ประมาณสักสิบหกสิบเจ็ดอายุประมาณนี้มาเที่ยว
แต่ว่าไม่ได้อยู่แพร่นี้นะอยู่อีกแพร่นึง
แต่เป็นแพร่ที่อยู่ต้นน้ำไปจากแพร่นี้
ห่างจากแพร่นี้ประมาณสักเจ็ดแปดร้อยเมตร
มาเที่ยวแล้วก็เหมือนกับเมาเล่นกันเมา
แล้วก็ในแพร่ทุกแพร่เนี่ยมันจะมีกิจกรรมประมาณว่า
แพร่แล้วก็ลากไปที่ต้นน้ำแล้วก็ปล่อยให้ลอยน้ำมาอะไรอย่างนี้นะ
ก็ไปเล่นกันก็เมาแล้วก็ไปเล่นแพร่กัน
เพื่อนก็เล่นสนุกสนานจนมารู้ตัวอีกทีคือเพื่อนหายไปคนหนึ่ง
เพื่อนหายไปคนหนึ่งก็หาไม่เจอ
พอหาไม่เจอก็เขาบอกว่าประมาณสี่ห้าวันนะ
สรุปแล้วคือมาที่แพร่นี้มีลูกค้ามาพัก

วันตอนกลางวันนะอันนี้ตอนกลางวันนะได้ยินเสียงปึ้งปึ้งปึ้งอย่างเงี้ย
เขาก็เลยไปบอกให้เด็กที่แพร่มาดูพี่
พอเขาลงไปดูอะคือเขาบอกว่าศพเนี่ยมันมันไปติดอยู่กับเชือกอะพี่
เชือกที่เขาผูกแพร่อยู่ข้างใต้แพ
แล้วมันก็แกว่งตามตามแรงน้ำไปกระแทกกับ ไอ้ตัวที่เขาทำ

กระแทกปึ้งปึ้งปึ้งตามจังหวะของน้ำอะพี่

ไหลจากแพร่นู้นมาติดแพร่นี้ใช่ครับ

มันก็ไหลเข้ามาที่โค้งเนี่ยแล้วมันก็มาติดอยู่ใต้แพร่เนี่ย

เลยอะคือจะไปเที่ยวพักผ่อนนะ

แล้วก็เรื่องราวของลักษณะเรื่องเล่าที่มันเกี่ยวข้องกับแพร่กับน้ำอะ
คือไม่ได้บอกว่าเจาะจงแค่ที่ที่เดียวจังหวัดเดียวนะ

มันมีหลายที่เพราะเหตุเกิดเนี่ยมันเกิดเพราะความประมาท

บางคนไปเที่ยวเข้าใจแหละว่าอารมณ์ไปสังสรรค์ไปเฮฮา
คือคึกขนองกันพี่พอเมาแล้วก็ไม่ใส่พวกเสื้อชูชีพ

คือรู้ว่าคุณว่ายน้ำเก่งว่ายน้ำเป็น

เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลเข้าไป

สมรรถภาพในการว่ายน้ำ

ผลสุดท้ายเนี่ยจบชีวิตกันไปนักต่อนักแล้วนะ

รถผมก็เป็น แต่มันไม่ได้ติดพร้อมกันสองข้างแต่มันชอบไปติดที่เดียว
ขับรถกลับบ้านจะผ่านหน้าวัดวัดหนึ่งแถวบ้านเลยทุกวัน
ผมถึงบอกว่าอ๋อมันอาจจะไปสะท้อนกับวัตถุเป็นกำแพงวัดหรือเป็นหมา
หรือเป็นอะไรที่มันอยู่ข้างหลังเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดผมเจอแบบนี้นะ
กระพริบซ้องกันพร้อมกันสองข้าง ไม่ไหว เออบางทีเทคโนโลยีมันก็แปลกๆเหมือนกันนะครับ นั่นคือเรื่องของ แพหลอนซ่อนวิญญาณ ติดพร้อมกันสองข้าง ครับพี่
ในธีมของเราที่มีชื่อว่านักเล่าหน้าใหม่สุดฮอต ก็ยังคงมีความเรียวมีความตื่นเต้นยังมีความเป็นชาวบ้าน
เราสัมผัสได้ไงว่าเฮ้ยตอนเด็กผมก็เป็น สมัยอยู่จันทบุรี ช่วงหน้าผลไม้เนี่ยเวลาเดินเข้าไปในสวนใครนะเวลาเดินเข้าไปหาหน่อไม้อะ
เจอมะม่วงเจอเงาะเจอมังคุดผมก็เก็บกินไปเรื่อยบางคนเจ้าของสวนเขาห่วงมากนะ
เพราะว่ามันคือเขาเอาไปขายอะ เออแล้วก็ไปแอบกินอะไรอย่างเงี้ยบางคนมะม่วงมะม่วง ใช่
คนแก่เป็นอะไรไม่รู้ชอบห่วงต้นมะม่วง เป็นแทบทุกคนเลยนะ
ใช่ครับ เออแล้วม่วงอยู่หน้าบ้านเนี่ยจะห่วงมากใครมาด่งมาเด็ดเนี่ยไม่ได้คือถ้าขอก็ให้

นั่นคือเรื่องราวของคุณเดี่ยวครับ
แล้วก็วันนี้สถานีผีดุของเราขอบพระคุณคุณเดี่ยวนะฮะ

สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญกับสถานีผีดุของเราแบบนี้
ทีมงานของเราก็จะมีการคัดเลือกเรื่องราวของคุณผู้ชมนั้น
ให้มานั่งเล่าสดแบบนี้
ในสถานีผีดุของเราทุกค่ำคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ
เอาละครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับ
กลับมาเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงเป็นต้นไป
อย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญไปพร้อมกันครับ
และวันนี้พวกเราทีมงานสถานีผีดุ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
เจอกันใหม่วันศุกร์หน้าฝันดี
ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับสวัสดีครับ